ยังอยู่ที่ขอนแก่นนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวใครหลาย ๆ คนที่ยังไม่รู้ว่าในช่วงวันหยุดยาวจะไปเที่ยวไหน
ก็เลยมีอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะพาไปเที่ยวชมเผื่อว่าคุณเนี่ยจะได้ถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆไปโพสต์ลงในโซเชียลกันนะคะ
เพราะว่าที่ที่จะพาไปเนี่ยสถานที่เขาสวยมากแล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวชมธรรมชาติชมดอกไม้สวยๆงามๆด้วยค่ะ
พาทุกคนไปตลอนกันที่แขนก่อนเหมือนเดิมนะคะ ขอนแก่นนี่แหละ เพราะว่าเขากำลังมีงานมหัศจรรย์พันไม้นานาชาติค่ะ ขอนแก่น
ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะได้ชมความงดงามของดอกไม้ที่มาประดับในงานมากกว่า หนึ่งแสนต้น คุณ ดูภาพมุมนี้ คุณ นับสิถึงแสนไหมคุณคุณช่วยหน่อย อา เยอะ โอ้
เออถ้านับเนี่ยจบรายการก็ยังไม่หมดครับ
มีนี่ด้วยไดโนเสาร์ ซึ่งงานนี้นะคะก็จะจัดขึ้นถึงวันที่สามมกราคมปีหน้า เท่านั้นนะปีหกสองนะคะและตั้งแต่เขาเปิดงานมาเนี่ยนะคุณ โอ้ อ๋อเหรอ ยังไง
มีประชาชนชาวขอนแก่นตลอดจนนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาชมความงามของดอกไม้ที่ประดับไว้เยอะมากเพราะว่าที่นี่เขามีทั้งหมดสิบห้าโซน เดี๋ยวไล่ให้ฟัง ครับ

มีโซนซุ้มทางเข้าปราสาทโซนปราสาทดอกไม้โซนลานบ้านดอกไม้โซนสวนแนวตั้งโซนลานน้ำพุโซนฮักนักขอนแก่นโซนโลกใต้ทะเลโซนสวนกล้วยไม้โซนสวนสัตว์ไม้ดัดโซนเกาะดอกไม้โซนบ้านไม้เมืองหนาวโซนซุ้มไม้ประดับโซนเนินนกยุงรำแพนโซนสวนยักษ์ใหญ่และโซนสวนไดโนเสาร์ โอ้โ ฮแต่ละ สวนเนาะ น่าสนใจมาก โอ้โฮเยอะจริงๆเยอะ มากเห็น ไหมเยอะแยะจริงๆนะคะมีหลายโซนให้คุณเนี่ยไปถ่าย
รูปลงในโซเชียลหรือว่าพาเด็กน้องหนูคนในครอบครัวไปโอ้โหสนุกสนาน
เอาซื้อไปเปลี่ยนไม่ได้ซื้อเมมซื้อกล้อง ซื้อกล้อง

เนี่ยถ้าคิดแบบนี้ทุกคนนะคนที่เขาขายกล้องเนี่ยรวยรวยแน่นอน
เราก็เลือกภาพที่มันเออสวยถ่ายแล้วก็ลงโพสต์ลงไปนะ
ใส่เสื้อสีสันสวยงามสดใสแบบนี้

ไปทานปลาจุ่มด้วยใช่ไหม

กับงานมหัศจรรย์พันไม้นานาชาตินะคะ
จัดยาวไปจนถึง สาม มกราคม ปี หกสอง ค่ะ
สวยงามมากมายนะ
ได้เห็นทุ่งดอกไม้แบบนี้แล้วนะคะ
ตอนนี้หลายพื้นที่หลายจังหวัดก็มีทุ่งดอกไม้ใช่ ไหม ใช่